คนหนึ่งที่ถูกพบเป็นศพอยู่ในสระน้ำ ตอนนี้ตำรวจยังไม่ ใช่
สามารถจะระบุตัวคนร้ายได้นะแต่ว่าเจอผู้ต้องสงสัย
แล้ว แต่ว่า คนที่เสียชีวิตอะ เขาเคยไปทำงานอยู่ร้าน
ของน้องเขามาโผล่ให้เห็นเลยคุณผู้ชม ย้อนไปสักหน่อยเหตุสะเทือนขวัญ ค่ะ
ครั้งนี้ครับมีผู้ไปพบศพนางสาวกฤษณาหรือน้องติ๊ก ครับ
คนนี้อายุสิบเก้าปีเธอตั้งท้องห้าเดือนด้วยนะ
ตอนเสียชีวิต ร่างของเธอลอยอยู่ในสระน้ำร้อยไร่
ริมถนนบายพาสหมู่หนึ่งอำเภอแกลงที่ระยอง
บริเวณลำคอของศพครับมีรอยเขียวช้ำ
เหมือนกับว่าเธอโดนเชือกรัดอยู่รอบคอคาดว่าน่าจะโดนฆาตกรรมแล้วเอาศพมาทิ้งน้ำ
ปรากฏว่าวิญญาณของน้องติ๊กครับมีคนบอกว่ามาโผล่ให้เห็นนะอยู่หน้าร้านคาราโอเกะ
เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดทับสาม ถนนป้ายทำใจหลังวัดสารนาถธรรมารามครับ
ซึ่งเป็นร้านที่น้องเคยทำงานตอนสมัยยังมีชีวิต

เจ้าของร้านเนี่ยชื่อว่านางสาวน้อยแล้วก็เป็นอดีตนายจ้างของผู้ตายด้วย
บอกว่าเธอเนี่ยเห็นวิญญาณน้องติ๊ก
ก่อนที่จะพบศพน้องติ๊กเมื่อประมาณตีสี่ของวันที่สิบสองกันยายน
ก็เลยเรียกชื่อออกไป ติ๊กติ๊กติ๊ก ติ๊ก

ปรากฏร่างนั้นค่อยหันมา

ก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะติ๊กเป็นอะไรนะทำไมนิ่งไป
ก็เรารู้จักกันนะทำไมเราทักหันมาแล้วไม่เห็นทักอะไร
เป็นลูกจ้างเป็นนายจ้างกันอยู่ทำไมไม่ทักเลย
พอคุณน้อยหันกลับไปมองอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
อ้าวร่างของน้องติ๊กหายไปเลย อ้าว

มีหมาหอนใช่พอหลังเหตุเสร็จแล้วมีหมาหอน
ใช่เพราะว่าปกติถ้าเรียกมันมันก็จะหันมามอง

แต่อันนี้คือเรียกแบบเหมือนหันแบบนี้แล้วก็เดินไปเลย
ไม่รู้ว่าคนหรือว่าอะไรใช่ไหม

กี่วันแล้ว ประมาณไม่ถึงอาทิตย์

ที่คุณน้อยบอกว่าเห็นน้องติ๊กอยู่
แต่เรียกแล้วไม่พูดคุยไม่ทักทาย เออก็แปลกดี อดีตนายจ้างเนี่ย อืม
ก็คือคุณน้อยเนี่ยนะเชื่อว่าเป็นวิญญาณของน้องติ๊กนี่แหละมาบอกลาหรือว่าอาจจะนะอาจจะมาขอความช่วยเหลือเพราะว่ารู้จักกันนานแล้ว คุณน้อยบอก ค่ะ
สงสารมากเลยขอให้ตำรวจจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว

ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองเนี่ยบอกว่าตอนนี้
ตำรวจชุดสืบกำลังลงพื้นที่หาบ่อแสของคดีนี้อย่างต่อเนื่อง
แล้วก็รอผลพิสูจน์ทางร่างกายของน้องติ๊กอย่างละเอียดจากแพทย์ด้วยครับ
จึงจะมาสรุปได้ว่า น้องติ๊กเสียชีวิตจากสาเหตุใด
แล้วก็ต้องไปดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางเข้าออกบริเวณจุดเกิดเหตุทั้งหมด
เพื่อจะหาเบาะแสมาเชื่อมโยงการเสียชีวิตของน้องติ๊ก
หลังทำการสอบพยานมาแล้ว สี่ถึงห้า ปากครับ
รวมไปถึงผู้ต้องสงสัยชาวกัมพูชา
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องสงสัยยังให้การปฏิเสธ
แล้วก็ยังหาหลักฐานมาเชื่อมโยงไม่ได้นะครับ